อีกระดับของ Automatic Style Luxury Big Scooter
ด้วยราคาโปรโมชั่นแรง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
เปิดรับจองครั้งแรกในประเทศไทย
ให้ชาวไบเกอร์ได้เลือกเป็นเจ้าของและสัมผัสอย่างใกล้ชิด
นางสวงสุดามนัสบุญเพิ่มภูมิผู้จัดการทั่วไป
ฝ่ายสื่อสารการตลาดและประชาสัมพันธ์

กล่าวว่าตลาดรถบิ๊กไบท์ของยามาฮ่า
เติบโตสวนกระแสเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก
เติบโตอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เพิ่งเปิดราคาไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
ในราคาที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ซึ่งเป็นราคาที่เรียกว่าฮอตสุดๆนะคะ

ขนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ตกแต่งแท้ยามาฮ่า
เคมีภัณฑ์มาลดราคาร้อยละยี่สิบ
พร้อมด้วยของแถมอื่นอีกมากมาย
ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรโมชั่นเอาใจจัดโปรโมชั่นเอาใจของยามาฮ่า